คงต่อเนื่องกันที่เรื่องของการศึกษานะคะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเตรียมงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีก สิบ แห่งค่ะ
เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการนายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้มนุยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
เป็นการยกระดับแล้วก็เพิ่มศักยภาพในเรื่องของการศึกษา
ให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศค่ะ
นายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโส
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
เปิดเผยว่าในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตการ
นายกำพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จึงได้มีความประสงค์ที่จะยกระดับการมีส่วนร่วม

ด้วยการก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีก สิบ แห่ง
โดยจะกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ
โดยสร้างโรงเรียนขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ
และเข้าไปพัฒนาโรงเรียนเดิมให้มีคุณภาพ
ให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ของโรงเรียนไทยรัฐ

ประธานกรรมการบริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
ได้มอบหมายให้ทางมูลนิธิไทยรัฐ
ซึ่งมีนายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิ
เป็นผู้ประสานหารือขอความเห็นชอบจากกระทรวงศึกษาธิการ

จะดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีก สิบ แห่ง
จากเดิมที่มีอยู่แล้ว ร้อยเอ็ด แห่ง
รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ประการแรกก็เป็นการเฉลิมฉลอง
ในโอกาสท่านอดีตผอ.ไทยรัฐคุณกำพลวัชรพล
ถ้าถ้าท่านอยู่ท่านก็จะมีอายุครบหนึ่งร้อยปี
นะครับเราเรียกว่าร้อยปีชาตการคุณกำพลวัชรพล
ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ก็จะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบโรง

โอกาสให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสในชนบท
เพราะการที่เราเข้าไปทำโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้น
เราเข้าไปดูทั้งเรื่องกายภาพ
ทั้งเรื่องคุณภาพของการศึกษาในแต่ละโรงเรียนด้วย
สำหรับโครงการก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มเติมนั้น
ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้วางแผนไว้ว่า
จะสามารถสร้างโรงเรียนต้นแบบคุณภาพที่มีความเป็นเลิศ
ทางทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ
ควบคู่ไปกับการเติมเต็มโอกาสทางการศึกษา
ให้กับเด็กและเยาวชนในถิ่นธุรกันดารของประเทศไทยค่ะ